คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าคดีสะเทือนขวัญที่มีการยิงวัยรุ่นสามศพนะฮะที่สมุทรสาคร
ตำรวจเขาตั้งปมเอาไว้สองปมด้วยกัน
ก็คือขัดแย้งกับเครือขายยาเสพติดหรือเปล่า
หรือว่าจะเป็นเรื่องของการลักทรัพย์
หลักฐานจากกล้องวงจรปิดก็มีนะครับ
ขณะผู้ตายเข้าไปขโมยสายไฟในโรงงานร้างแห่งหนึ่ง
กรณีที่พบนี่แหละฮะเป็นจุดเกิดเหตุ
พบวัยรุ่นสามคนถูกยิงเสียชีวิตในป่าปรือหมู่ห้าตำบลท่าทรายอำเภอเมืองสมุทรสาคร

มีในออมอายุสิบเจ็ดปีในป๋องอายุสิบแปดปีและเด็กชายคิวอายุสิบสามปี
จากข้อมูลพบว่ากลุ่มผู้ตายจริงมีด้วยกันห้าคนครับสามคนที่เสียชีวิตนะนะ

ส่วนอีกสองคนที่อยู่ในกลุ่มก็คือในใหญ่อายุประมาณยี่สิบได้
แล้วก็เด็กชายไนท์อายุ สิบสี่ ปี
นะครับมาอยู่ตรงบริเวณนี้เป็นประจำ
นายวิชาญจันโชธผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าตะบนท่าทราย
ท่านเล่าบอกว่ากลุ่มผู้เสียชีวิตเนี่ยนะ
มีพฤติกรรมลักเล็กขโมยน้อยล่าสุดเมื่อวันที่ห้ามีนาคมที่ผ่านมา
ทั้งหมดเพิ่งถูกแจ้งความดำเนินคดีหลังจากไปขโมยสายไฟ
ในโรงงานร้างแห่งหนึ่ง กล้องวงจรปิดเนี่ยครับของโรงงานนะครับ
คุณผู้ชมฮะนี่ฮะคุณผู้ชมครับดูภาพไปด้วย
ของวันที่สี่มีนาคมออมใหญ่ไนท์
คิวป๋องมากันครบเห็นไหมครับ

เดินออกมาจากโรงงานแล้วแบกสายไฟยาวสี่ร้อยเมตร
ไอ้สี่ร้อยเมตรเนี่ยมันมูลค่ากว่าสองแสนบาทครับ

จังหวะนั้นออมครับออมใช้มีดเนี่ยเดิน

จนปรากฏภาพที่ในใหญ่นะฮะ
มีภาพนี้ด้วยหันมายิ้มให้กับกล้อง
ในช่วงท้ายคลิปครับคุณผู้ชมครับ

ตำรวจเนี่ยตั้งไว้สองปมอย่างที่ผมนำเรียนไปตอนต้น

นี่ยายหันมายิ้มสยะยิ้มนิดนึงเนี่ย

ตำรวจตั้งไว้สองปมก็คือเรื่องของ
หรือว่าเรื่องของการลักทรัพย์โรงงาน

เจ้าทรัพย์เจ้าของโรงงานอย่าเพิ่งมาโกรธผมนะ
ขณะที่ญาติของผู้เสียชีวิตทั้งสามคนเนี่ยนิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุ
แล้วก็ทยอยนำศพนะฮะ ส่งไปชันสูตรที่โรงพยาบาลตำรวจกลับมาบำเพ็ญกุศลที่วัดสิริมงคลอำเภอเมืองสมุทรสาคร
โดยจะตั้งศพไว้ที่วัดเดียวกันทั้งหมด
ขณะที่แม่ของเด็กชายคิวนะครับ ที่อายุ สิบสาม ปีที่เสียชีวิตนะฮะ
เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของคุณผู้ชมบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรุนแรงที่สุดในชีวิตแม่
จนถึงขณะนี้ยังทำใจยอมรับไม่ได้ครับ
พี่ไม่ดีก็จริงแต่ไม่น่าทำขนาดเนี้ย ของไม่ก็ก็อยากจะให้จับให้ได้อะอยากจะรู้อยากจะ อยากจะถามว่าทำไมอะต้องทำกันถึงขนาดนี้เออมันมันแรงไปไหม
ก็ไม่ว่าข้อมูลที่ออกมาจะเป็นอย่างไรนะครับผมพูดถึงในกรณีอื่นอื่นด้วย
ถ้าคนที่กระทำความผิดก็ให้กฎหมายดำเนินคดีนะครับ
อย่าไปใช้สารเตี้ยเพราะว่าตัวท่านเองก็จะถูกกฎหมายเนี่ยเล่นงานด้วย ใช่ครับ